เดี๋ยวเราจะพาสายมูไปกราบไหว้ขอพรกันต่อเนื่องเลย
สะสมแต้มบุญกันไปก่อนเนาะคุณผู้ชม

เพราะเราจะพาทุกคนไปขอพรกับรูปปั้นพญาครุฑค่ะ
ใหญ่โตมาก
มแล้วที่ต้องเรียกว่า พญาครุฑ

อยู่เขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร

วัดประยงกิติวนารามนะคะ
วัดแห่งนี้จะมีรูปปั้นของพญาครุฑ
ตั้งแบบต้องบอกว่าเด่นเป็นสง่าชัดเจน

ถ้าหากมากราบไหว้ขอพรกับพญาครุฑ
ด้วยความศรัทธาจะส่งผลเรื่องของอะไรพญาครุฑ

ที่การงานป่ะ ใช่คุณสังเกตไหมว่าทำไมมีโลโก้ของตาครุฑอะ
ของราชการ มันจะเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน ใช่
ความแบบว่ารุ่งเรืองนี่มีแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ
ให้คนนั้นเป็นใหญ่เป็นโตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูหน้าเกรงขามด้วยนะ
มีเงินมีทองอะไรประมาณเนี้ยค่ะเรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแหละเนาะ
อย่างที่เรารู้ก็ตามตำนานกันไปมีทั้งครุฑมีทั้งนาคอะไรแบบนี้
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ เอามาฝากกันเผื่อ ครับ
ใคร ที่ อยากจะ ลอง ไปดู กับตานะ ก็ไปกัน ได้ที่วัด ประยงกิติ วนารามอยู่ เขตหนองจอกนะคะตาม ตำนานปกร ณัมของอินเดียหรือว่า วรรณคดีหลายๆเรื่องครับครุฑเนี่ยถือว่า เป็นสัตว์กึ่ง
แล้วก็ขอบคุณภาพจากติ๊กต็อกท่านนี้ด้วย จ้าวะเหมือนกันกับนาคนะครับ ซึ่งตามจ้า